ฟุตซอลลีกกันบ้างนะครับในการแข่งขันครั้งนี้ฤดูการนี้
ไทยรัฐนั้นรับหน้าที่ในการถ่ายทอด ยี่สิบหก นัดตลอดฤดูกาลนะครับ
ทุกวันอาทิตย์พรุ่งนี้เป็นเกมแรกที่เราจะถ่ายทอด
ซึ่งเป็นไฮไลท์นะครับการเจอกันของแชมป์กับรองแชมป์เก่า
ชมบุรีเจอกับการท่าเรือซึ่งเป็นหนึ่งในสองทีมเต็งนะครับ
อีกหนึ่งทีมที่ทีมงานเราคัดเอาไว้จะเป็นทีมไหนติดตามแล้วนะครับ
ในเรื่องราวของสามทีมเต็งที่จะเป็นแชมป์ฟุตซอลไทยลีกครับ
นี่คือทีมแชมป์เก่า แปด สมัย และยังเป็นทีมเต็งแชมป์ในฟุตซอลไทยลีกปีนี้
ชลบุรีภายใต้การคุมทีมของโค้ชหมีรักพลสายเนตรงาม
ขุมกำลังยังครบครันไปด้วยนักฟุตซอลทีมชาติไทย
ทั้งกฤษฎาวงแก้ว จิรวัฒน์สอนวิเชียร
รวมไปถึงปานัทกิติพานุวงศ์สายเลือดใหม่
และการกลับมาหลังไปค้าแข้งที่ลีกประเทศอิหร่านของสุภวุฒิเถื่อนกลาง
นั่นทำให้ชลบุรีคือทีมเต็งแชมป์ที่ทุกทีมปฏิเสธไม่ได้
เรื่องของการเต็งแชมป์เนี่ยมันก็ไม่ได้มีชลบุรีทีมเดียว
ซึ่งมีหลายๆทีมที่เตรียมตัวกันค่อนข้างดีในปีนี้
ซึ่งเขาก็ลงทุน เผลอๆอาจจะลงทุนเยอะกว่าทางชลบุรี

แต่ว่าคือเรามองตรงนี้คือเด็กทุกคนเนี่ยผ่านความกดดันมา
ก็ทุกๆปีอยู่แล้วเราเล่นด้วยความกดดันอยู่แล้ว
แต่นี้ว่าเราจะทำยังไงให้ความกดดันตรงนี้มันมาเป็นแรงผลักดันให้ได้
เต็งสองปีนี้ต้องยกให้การท่าเรือฟุตซอลคลับ

ขุมกำลังของโค้ดดมอุดมทวีสุข
ยังคงเป็นชุดเดิมที่ได้รองแชมป์จากปีที่แล้ว

ที่ได้ทั้งสารวุฒิใจเพชรจากชลบุรี
และอนุกูลมินิจากกรมทางหลวง
ทำให้การท่าเรือมีอาวุธหนักที่เพิ่มขึ้น

แต่พวกเขาคือยอดทีมแห่งคลองเตย
ก็ถือว่าปีนี้ในเรื่องตัวผู้เล่นถือว่าดีกว่าเดิมนะครับแต่ว่าก็ต้องมาปรับจูนเพราะเราเวลาในการเตรียมทีมของเราน้อยไป
ก็ถือว่าเราก็พยายามเตรียมทีมแล้วก็สิ่งสำคัญน่ะทั้งตัวเด็กเองตัวผมเองสโมสรเองเนี่ย
ก็มีความตั้งใจที่จะ ขึ้นไปแย่งแชมป์กับชลบุรีให้ได้ นั่นคือเป้าหมายนะครับ
ที่เราตั้งไว้ตลอดเวลาว่านะไม่วันใดก็วันหนึ่งนะครับมันคงจะมีโอกาสเป็นของเราบ้างนะครับ
นั่นคือการเตรียมทีมที่ที่แม้แต่ชลบุรีเองเนี่ยเขาก็ต้องมองว่าทีมที่จะขึ้นมาเทียบเขาได้
รายได้เนี่ยก็คงมีไม่กี่ทีมโดยเฉพาะการท่าเรือเนี่ยก็เป็นทีมหนึ่งที่เราพยายามจะแย่งกับเขาให้ได้ ทุกๆปีนะครับก็ถือว่าเราก็พยายามเต็มที่นะครับ
นักเตะอย่างพีรพลสัตย์ซื่อ นาวินรัตนวงศ์สวัสดิ์ที่เพิ่งจะแจ้งเกิดในฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนที่ผ่านมา
รวมไปถึงวรุษหวังสมายแอลคีแมนของทีมที่หายเจ็บกลับมาพร้อมผู้เล่นต่างชาติบราซิลยิ่งทำให้ทีมน่ากลัวและแข็งแกร่งไม่แพ้ทีมใด
เกริกชัยกุลโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน